ตั้งแต่ชุด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบหก ถึง สิบสี่ ไล่ลงไป
ก็ถือว่าเป็นบททดสอบหนักหลายรายการเหมือนกันนะครับ
ปีนี้เขาบอกว่าเน้นการสร้างรากฐานก่อน

เพื่อต่อยอดสู่การแข่งขันในเวทีรอบสุดท้ายในปีถัดไป
อันนี้ใกล้ที่สุดแล้วที่จะเป็นทีมชาติชุดใหญ่นะคะ

เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การแข่งขันในปี
สองพันสิบเก้า ซึ่งในปี สองพันสิบเก้า นี่มี สอง รายการสำคัญ

เพื่อชิงตัวไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ
ซึ่งในชุดนี้ตอนนี้ก็มีสองนักเตะที่ดัง
ดังอย่างเช่นวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ

ชุดนี้เนี่ยไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดด้วยนะครับ สิบเก้า ปี
ประเทศเมียนมาร์จะแข่งกันเดือนกันยายนนี้แหละ
ซึ่งรายการนี้ไทยเป็นรองแชมป์เก่าด้วย
ส่วนอีกหนึ่งรายการค่ะคือศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก
อยู่ในกลุ่มไอนะคะร่วมกับญี่ปุ่นสิงคโปร์มองโกเลีย
รายการนี้แข่งขันที่มองโกเลียค่ะเดือนพฤศจิกายนนะคะ
ซึ่งแชมป์และรองแชมป์ที่ดีที่สุดกับสายอื่นอีกห้าทีม
ก็จะได้แข่งขันในรอบสุดท้ายปี สองพันสิบ
แล้วก็รอบสุดท้ายจะมีสี่โคต้าได้ไปชิงแชมป์โลกปีสองพันสิบเก้าด้วย
คัดสี่ทีมจากทั้งหมดสิบหกทีมนะครับ
แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียสองพันสิบแปดในรอบคัดเลือกนะครับ
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพเช่นกันรายการนี้กลุ่มเอฟนะครับ
ไทยอยู่ร่วมกับลาวติมอร์อินโดนีเซียแล้วก็นอเทิร์นมาเรน่า สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้
ซึ่งปีนี้จะมีรายการพิเศษในประเทศต่างยังไม่มีความชัดเจนมากนัก
แต่ว่าจะสร้างความต่อเนื่องให้กับทีมแล้วก็ทดลองระบบการ คัดเลือกผู้เล่นแล้วก็การเก็บตัวอยู่ร่วมกัน
คือเน้นเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมมากกว่า